คุณผู้ชมฮะเรื่องของอาการปากแหว่งเพดานโหวต
เราเคยเห็นเกิดกับเด็กเกิดกับคนทั่วไป
ปรากฏว่าสัตว์เองก็เกิดขึ้นได้เหมือนกัน
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ชีวิตแม่มันจะนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือ ลูกหมาเพิ่งคลอดออกมาทั้งหมดสิบตัวแต่ตัวนี้คุณผู้ชมฮะ หน้าตา เป็นแบบนี้ครับ เออเหมือนปากมันเป็นติ่งๆอะนะ เหมือนงวงช้างบางคนบอกโอ้หน้าเหมือนตัวพรีเด เออแปลก เพิ่งเคยเห็น ค่ะ
ในภาพยนตร์ เจ้าของหมาเอาคลิปนี้มาลง TikTok ครับบอกว่าลูกหมาหน้าตาประหลาดปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่เกิดน้องเนี่ยเป็นลูกที่คลอดออกมาจากแม่หมาพันธุ์อเมริกันบูลลี่ทั้งคอกเนี่ยมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเลยที่เป็นโรค ปากแหว่งเพดานโหว่ อืม ค่ะ
เจ้าของพาไปหาสัตวแพทย์แล้ว
สัตวแพทย์บอกว่าคุณต้องทำใจนะ
มันน่าจะมีชีวิตรอดได้ไม่นานครับ
แล้วก็เป็นแบบนั้นจริงเพราะว่าหลังจากเกิดมาได้สามวัน

เกิดมายังไม่ได้ลืมตาดูโลกอะไรเลยจากไปซะละ
ถือว่าแปลกครับเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้เห็นกันหมาที่เป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว
แต่ต้องบอกว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นได้คุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าโรคนี้จะเกิดกับสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมนั่นเองครับ
ไปจับงูเหลือมกันหน่อยแต่ว่ามันไม่ธรรมดา
เพราะมันตัวยักษ์ใหญ่ซะละเกินที่สระบุรีครับ

มันกำลังไต่ขึ้นไปจะขึ้นชั้นสองนะฮะนี่แหละครับ
กู้ภัยสว่างสระบุรีต้องออกแรงหนักกว่าเดิมสินะครับนี่คือบ้านพักเลขที่เก้าสิบแปดทับสอง
เอาอุปกรณ์หนีบจับมาแต่มันทุลักทุเลเพราะอะไร
งูมันตัวใหญ่นะฮะหนีบไปหนีบมาหนีบมาหนีบไป
มันตกไปชั้นสองฮะตกลงมาจากชั้นสองแล้วก็เลื้อยหนีดีนะมันมีหมาสองตัวนะครับคอยเห่าดักอยู่
กู้ภัยก็รีบลงไปนะไปจับมันไว้ได้นะครับพอประเมินดูแล้วคาดว่าไอ้งูตัวนี้มันยาวกว่าสามเมตรอะใหญ่ปะล่ะ
จากนั้นก็จับมันใส่ถุงนะครับแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติปล่อยไกลหน่อยนะเดี๋ยวมันมาขึ้นชั้นสองอีกนะ
อืม ดูกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมบรรยากาศของคนดวงเฮงดวงปังมันเป็นยังไง เขาถูกเลขท้ายถูก ไม่ธรรมดานะ อะ อา
ถูกไป รวมๆเบาๆสามสิบใบเอา หัวหมูมาถวายแบบนี้ เลยค่ะโอ้โฮหัวหมูครับ
คุณลุงสุนันภูมิมาลานะคะ อายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณลุงเนี่ยนะ อุ้ยเขาอะเป็นเจ้าของสวนฝรั่งในอำเภอสามพราน
ก็เอาหัวหมูเนี่ยนะเก้าหัวไปแก้บนห้ามหาเทพอสูรที่วัดสว่างอารมณ์ที่ นครชัยศรีของนครปฐมเนี่ยนะคะ
ลุงสุนันเนี่ยบอกบอกว่าลุงเนี่ยนะได้เลขเด็ดมาจากปลายประทัดของหนุ่มนักร้องลูกทุ่งปาร์คภัทรพงศ์ที่มาไหว้ขอพรห้ามหาเทพอสูร
เมื่อสิบสามที่ผ่านมาเนี้ยวันนั้นน่ะลุงแวะมาวัดนี้ด้วย
พอลุงได้เลขปลายประทัดมาใช่ไหมเจ็ดห้าลุงไปกว้านซื้อมาสามสิบใบ
โอ้โหถูกรางวัลสมใจเอามากางให้ดูเป็น รำพัดเลยค่ะลุงแบบ นี้ อันนี้ก็ คือลอตเตอรี่
รับทรัพย์หน่อหกหมื่นบาทนะจ๊ะ
ลุงเขยาวออกมาเป็นเลข
เลขอะไรคะวันนี้ เลข เก้าอย่างที่หวังเลย
เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าคุณผู้ชม มันเล็กเหลือเกิน

จ็ดห้า รอบนี้ลุงบอกว่าลุงเจ็ดเก้า เชื่อแบบนั้นขอให้คุณลุงโชคดีนะคะ
ถ้าซื้อก็ต้องทั้งเจ็ดเก้าทั้งเก้าเจ็ดนะคุณผู้ชมกลับกันด้วยนะ
ส่วนที่วัดทับช้างไปนะฮะอำเภอประจันตคามที่ปราจีน
เมื่อวานนี้ชาวบ้านก็ไปกันเยอะเลยนี่นุ่งขาวห่มขาวกันไปไปทำอะไร

บวงสวง บวงสวงแล้วก็หล่อองค์หลวงปู่ทวดขนาดหน้าตัก หก เมตร
ความสูงสิบเมตรคุณผู้ชมนี่ กำลังสร้างอยู่เลย
เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในพื้นที่ครับ
หลังเสร็จพิธีแล้วเขาต้องสะดอกเคราะห์กันด้วย
สะดอกเคราะห์สืบชะตาบูชานพเคราะห์กันครับ
อยู่กันที่พิธีบวงสวงหล่อองค์หลวงปู่ทวดครับ
วัดทัพช้างอำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรีจัดขึ้นเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
องค์หลวงปู่ทวดในขนาดหน้าตักหกเมตรความสูงสิบเมตรจดเลขดีๆ
หล่อไว้เพื่อให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธในพื้นที่ครับ
และหลังเสร็จพิธีแล้วก็มีการสะดอกเคราะห์สืบชะตาบูชานพเคราะห์กันด้วยครับ
พิธีนี้จัดขึ้น สาม วันนะคุณผู้ชมตั้งแต่ สิบหก กันยาที่ผ่านมาไปสิ้นสุด
กันยาก็คือวันนี้ครับถือเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์
ในวันแรกมีการทำน้ำมนต์นะให้ชาวบ้านส่องหาเลขเด็ดนำไปเสี่ยงโชคกัน
เมื่องวดที่ผ่านมาด้วยปรากฏว่าชาวบ้านเอาเฮงกันทั่วหน้าถูกรางวัลกันทั่วหน้า
ก็เลยมีคนแห่มาร่วมพิธีนี้เป็นจำนวนมากครับ